เหตุนี้ครับผักบุ้งมรณะ
เพราะว่าแค่ผักบุ้งก็ทำให้พี่น้อง
ซึ่งพี่น้องสองคนนี้ก็อายุเยอะแล้วนะครับ
ฆ่ากันตายพี่ชายฆ่าน้องสาวจนจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่บ้านหมี่
จังหวัดลบบุรีเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
นักประดาน้ำมูลที่สว่างอริโยธรรมสถานได้ลงงมค้นหาร่างของหญิงสูงวัยที่จมน้ำในบริเวณแม่น้ำบางขามกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยพบศพแล้วก็นำ
ร่างของผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาบนฝั่งได้นะครับ
ทราบชื่อก็คือนางบัวงามศรีเจืออายุหกสิบสามปี
สภาพศพนั้นมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมที่กลางศีรษะ
แล้วก็นิ้วมือขวาขาดนะครับ
ด้านของตำรวจทราบข้อมูลจากชาวบ้าน
ว่านางบัวงามนั้นมีอาชีพปลูกผักบุ้งขาย
ก่อนเกิดเหตุเห็นนางบัวงามพายเรือไปในแม่น้ำบางขาม

เพื่อจะไปดูแลแล้วก็เก็บผักบุ้งที่ปลูกไว้กลางแม่น้ำ
ขณะเดียวกันนะครับพี่ชายแท้ก็คือนายบำรุงแสนบางพึ่ง
อายุ เจ็ดสิบสาม ปีก็พายเรือไปเก็บผักบุ้งเช่นเดียวกัน
จากนั้นทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ในเรื่องของการปลูกผักบุ้งนี่แหละคือมันล้ำเขตกัน
แล้วจู่นายบำรุงก็คว้ามีดอิโต้ฟันหัวน้องสาว
น้องตกลงไปในแม่น้ำและเรือทั้งสองลำก็ล่มนะครับ
แต่นายบำรุงเนี่ยว่ายน้ำเข้าฝั่งกลับไปที่บ้านแล้วนะครับ
ก่อนที่จะฟันหัวน้องสาวคือนายบำรุงก็เอามีดเงื้อไป
ฟันเข้าที่ร่างกายของน้องสาวน้องสาวเอามือรับ
นิ้วชี้ขวาก็เลยขาดเพราะถูกมีดฟัน
หลังจากนั้นตัวพี่ชายก็ฟันไม่ยั้งฟันเข้าไปที่ศีรษะ
จนน้องตกน้ำหายจมไปในน้ำแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ตำรวจตามรวบตัวนายบำรุงได้ที่บ้านพักซึ่งอยู่ติดกับบ้านน้องสาวนี่แหละครับ
เบื้องต้นนายบำรุงสาภาพว่าก่อเหตุฆ่าน้องสาวจริงเพราะบันดาลโทษะ
หลังทะเลาะรุนแรงกับน้องสาวเรื่องของแพร่ผักบุ้ง
ที่ผักบุ้งของน้องมันเลื้อยทอดยอดมาลุกล้ำลำเขตของตัวเอง
ซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พร้อมนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไปอายุเยอะแล้วนะครับ